สำหรับโครงการอบรมเสริมเสริมสร้างวัฒนธรรมองค์กรสำหรับผู้บริหารใหม่ของโรงเรียนไทยรัฐวิทยานะคะ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการค่ะที่เข้ามารับตำแหน่งใหม่ต้องผ่านการอบรม
เพื่อให้เรียนรู้ถึงวัฒนธรรมขององค์กรและพร้อมที่จะพัฒนาองค์กรต่อไป
นะคะ ติดตามจากรายงานค่ะ ก้าวสู่ปีที่ สิบ ของการเสริมสร้างวัฒนธรรมองค์กรสำหรับผู้บริหารใหม่โรงเรียนไทยรัฐวิทยา แต่ละปีจะมีการเปลี่ยนถ่ายผู้บริหารไทยรัฐวิทยาเป็นประจำทุกปี พร้อมเปิดอบรมให้รู้ถึงวัฒนธรรมองค์กรและการติดต่อ
กับมูลนิธิไทยรัฐ ซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งที่ ห้า แล้วที่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐได้มาทำโรงเรียนไทยรัฐวิทยาด้วย

หนังสือพิมพ์อยู่ได้ด้วยศรัทธาของประชาชน

ด้วยการสร้างโรงเรียนไทยรัฐวิทยา

จากภาครัฐเอกชนและชุมชน

ทั่วประเทศ หนึ่งร้อยสี่ โรงเรียน

ผู้บริหารใหม่นี่ก็เป็นความหวังของเรานะ

ของท่านผู้ก่อตั้งคือคุณคุณกัมพลวัชรพล
ว่าท่านต้องการที่จะให้โรงเรียนไทยรัฐวิทยาเนี่ย
เป็นแหล่งบ่มเพาะความรู้

จะให้ผู้บริหารใหม่เข้าฐาน

ฐานที่ หนึ่ง กำเนิดไทยรัฐวิทยา

ฐานที่สองเทคนิคการครองงาน

ทางที่ สาม แปลงโจทย์สู่การปฏิบัติ
และฐานที่สี่ฉายชัดอัตลักษณ์ไทยรัฐวิทยา

ที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการ

เพื่อประโยชน์จากการศึกษาให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้
ส่วนองค์ประกอบหลักของการบริหาร
หรือจัดการวางแผนงานหลักของผู้บริหารใหม่ในปีนี้
การตัดสินใจ ผลสรุปหรือผลขั้นสุดท้าย

เพื่อเลือกแนวทางการปฏิบัติที่ถูกต้องและเหมาะสม
SMART แบ่งออกเป็น S Start with Strategy การวางแผนสู่การปฏิบัติเพื่อบรรลุเป้าหมาย M Marketing กิจกรรมทางการตลาด
เพื่อบรรลุผลสำเร็จขององค์กร
หน้าที่การงานของบุคคลในองค์กร
และเทคโนโลยีนำไปใช้สู่ในองค์กร
หนึ่งในผู้บริหารใหม่โรงเรียนไทยรัฐวิทยา
ที่เข้ามารับตำแหน่งและร่วมงานกับไทยรัฐ
รู้สึกภาคภูมิใจที่เป็นส่วนหนึ่ง
เพื่อมาขับเคลื่อนและพัฒนาองค์กร

เป็นโรงเรียนมาตรฐานสู่การศึกษา
ที่ได้มามาอยู่นะตรงนี้ได้มารับความรู้ตรงนี้
ผมก็จะนำไปต่อยอดในเรื่องของกระบวนการบริหาร
กระบวนการจัดการต่างซึ่งในโรงเรียนเนี่ย

คิดว่าการที่เราจะกลับนำไปใช้เนี่ย
เป็นประโยชน์อย่างยิ่งเลยในเรื่องของการตัดสินใจ
แล้วก็สร้างขวัญและกำลังใจให้กับองค์กร
ทำยังไงให้มีจุดมุ่งหมายเดียวกันในการพัฒนานำองค์กร
ก็คือโรงเรียนไทยรัฐวิทยาไปสู่ความสำเร็จ
ตามแผนยุทธศาสตร์ที่มีการกำหนดไว้อย่างไร
โครงการอบรมผู้บริหารใหม่โรงเรียนไทยรัฐวิทยาครั้งนี้

ผู้บริหารที่ย้ายเข้ามาดำรงตำแหน่งใหม่
เพื่อหล่อล้อมให้คนในองค์กรมีความเข้าใจกฎกฎิกา

ลดความขัดแย้งในการทำงานร่วมกัน
รวมถึงเป็นบุคลากรที่สำคัญ
ในการพัฒนายาวชนของชาติให้มีคุณภาพต่อไป
พยุงศักดิ์การสมเกตข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน